ส่วนด้านหลังของเรานี่เมื่อไหร่คะ
ม้าลายไทยจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย

กำลังจะข้ามถนนจังหวะที่น้องข้ามจะถึงเกาะกลางแล้ว
เลือดคั่งในสมองค่ะเดี๋ยวดูวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุหน่อยนะคะ ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคุณสืบสกุล
คือมันอาจจะบังเห็นภาพไม่ชัดแต่ก็เห็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาเร็วนี่
นักเรียนสามคนเดินนำมา น้อง โตโตสุดนี่ มหนึ่งอ๋อ รถกระบะ มัน ชะลอ
จังหวะเดินข้ามมาจะถึงเกาะกลาง ดูสิคะกระบะเนี่ยชะลอแล้วนะ
แต่มอเตอร์ไซค์พุ่งชนค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรบางบัวทอง
ที่บางกรวยไซน้อยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
โอ้จังหวะที่เกิดเหตุเห็นชัดเลยอะ
มอเตอร์ไซค์ที่พุ่งชนน้องน้องตัวลอยกระเด็นไปไกลเกือบสิบเมตร
แล้วหัวฟาดพื้นนะหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจสภบางบัวทองก็ไปตรวจสอบมีคนเจ็บสองคน
หนึ่งในนั้นน่ะคือน้องนักเรียนแน่ๆค่ะ
เพราะว่าน้องอายุ สิบสอง ปีเรียนอยู่ชั้นม.
น้องอะนะเจ็บหนักเลยอะค่ะหัวกระแทกหัวฟาดพื้น
ขาขวาน้องเป็นแผลฉีกยาวไปจนถึงกระดูกคุณผู้ชม
ตาปิดข้างหนึ่งหน้าบวมเลือดออกเต็มปากนะคะ
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์อายุ ยี่สิบห้า ปี นายธีรินมหาสิงห์ค่ะ
ก็เจ็บสาหัสเหมือนกันเพราะว่าหน้าผากเนี่ย
เป็นแผลขนาดใหญ่แล้วก็ลึก โอ้โหแผลตรงนี้หนักเลยฮะ
ใช่ค่ะเป็นแผลเปิดแบบนี้เพราะอะไรหน้าผากถึงเป็นแผลใหญ่
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานสี่โมงเย็น
ช่วงเวลาที่โรงเรียนเพิ่งเลิกนะคะ
นักข่าวของเราไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์

อยู่ที่โรงเรียนสหศึกษาบางบัวทอง
ก็เดินตามจะข้ามทางม้าลายกันมา

จังหวะที่น้องมหนึ่งคนโตเดินนำหน้า
มอเตอร์ไซค์วิ่งมาแล้วก็ชนแบบแรงมาก

นักข่าวของเราไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์

ดูสิเนี่ยคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่

แล้วอาการของน้องเป็นยังไงบ้างนี่เราไปคุยกับคุณแม่นะคะ

เป็นแม่ของน้องมหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บ

คุณคิดดูสิน้องมหนึ่งโดนมอเตอร์ไซค์พุ่งชนใช่ไหม
แต่น้องคิดว่าตัวน้อง
เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ขับชนคนอื่น
แต่จริงน้องเป็นแค่คนข้ามถนนนะ

แล้วแม่บอกว่าอาการลูกแม่ตอนนี้

ตอนนี้คุณหมอส่งตัวน้องไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ
แล้วขาของลูกแม่เป็นแผลลึกถึงกระดูกเลย
ตอนนี้หมอไม่ให้ใครเยี่ยมเลยค่ะ

ตอนนี้น้องก็ยังบอกว่าตัวเองเป็นคนขับรถเพราะว่า

คุณหมอรอดูอาการว่าวันนี้จะมีเลือดออกเพิ่มไหม
ถ้าเลือดก้อนใหญ่ก็ต้องผ่าตัดสมองค่ะ
แล้วก็ใต้ตากระดูกแตก

หายปลาร้าหักก็หายปลาร้าเขาก็ดูว่าจะเชื่อมต่อ

ก็ต้องผ่าตัดค่ะ จะมีใต้ตาแล้วก็สมองแล้วก็ไหปลาร้าที่รอรอดูอาการว่าจะได้ผ่าตัดไหมเพราะรถกระบะเขาจะ

จอดแล้วน้องมันก็ต้องรีบวิ่งเพราะว่ารถเขาจอดให้แล้วแต่ว่ารถนั้นมาแบบเร็วมากอะค่ะ ชนกระเด็น
จนกระเด็นเลยอะเรื่องรูปคดีอะค่ะ เรื่องรูปคดี เรื่องรูป
แล้วก็ค่าใช้จ่ายเพราะว่าตอนนี้มันเกี่ยวกับสมองถ้ามันไอ้นี่มันมันจะเยอะเราไม่รู้ว่า
ใช้จ่ายเยอะด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่อย่างที่

ที่คันอื่นเขาเริ่มจอดแล้วนะฮะ เออมาเร็วแล้วก็มาแรงด้วย

ไปแจ้งความที่สพบางบัวทองนะ

ขี่มอเตอร์ไซค์รับผิดชอบกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เป็นห่วงน้องนะครับ
อยากให้น้องอาการดีขึ้นน่ะนะคะ ครับครับ